เวลาขับรถไม่ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์จะขับรถเก่งหรือรถใหญ่อะไรก็ตามค่ะ
มีพฤติกรรมหรือว่าทำอะไรที่ไม่ถูกกฎจราจรไหม

มันมีทั้งแบบไม่ตั้งใจคืออาจจะมองไม่เห็นเผลอเรอ
หรือตั้งใจเห็นแล้วแหละแต่ไม่มีใครเห็นฉันทำได้ไหม
ใช่ไหมแบบนี้ใช่ ไหมผมประจำเลยชอบเปลี่ยนเลนเส้นทึบ เออ
คือบางทีมันอยู่ในระยะกระชั้นชิดกระชั้นชิด
แล้วมันไม่ทันจริงก็ต้องเปลี่ยนเลนในช่วงที่เป็นเส้นทึบ
แต่แท็กซี่คันนี้ไม่แน่ใจว่าทำบ่อยหรือเปล่าคุณผู้ชม

โอ้โห
แล้วที่มาชนมอเตอร์ไซค์พี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

ใช่ทางมันก็มืดสลัวหน่อยด้วยคุณผู้ชม
โอ้โหใครจะไปนึกล่ะว่าแท็กซี่จะกลับรถแบบนี้ตรงนี้แล้วเส้นทึบ
ถามว่าเราเห็นกันบ่อยไหมที่คนกลับรถแบบนี้

ตรงนี้ลาดกระบังห้าสิบสี่ครับเหตุเกิด สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เอง ค่ะ
ตรงนี้เป็นถนนมุ่งหน้ามหัวเฉียวอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการครับ
เป็นแท็กซี่สีฟ้าที่ตอนแรกจอดชิดซ้ายก่อนแล้ว

ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ชนไปถลายถลายไปประมาณสักร้อยเมตรครับ
ตำรวจสภบางพลีเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบอุบัติเหตุนี้
ไปเจอมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสีแดงทะเบียน สามสี่สี่เก้า ราชบุรี
คว่ำอยู่กลางถนนแบบนี้เลยคุณผู้ชม
คนขี่ชื่อพาดา นายพาดาเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ก็เจ็บเล็กน้อยครับ
ส่วนคนที่ขับแท็กซี่ชื่อพี่สมชาย แท็กซี่เขาทะเบียนสองสองศูนย์กรุงเทพ
เจ้าหน้าที่ตำรวจครับพี่สมชายก็ยอมรับนะ
ว่าอ๋อผมจะเลี้ยวกลับรถ อ้าวแล้วพี่พี่สมชายพี่รู้หรือเปล่าเนี่ย อืม
เขาห้ามกลับเนี่ยผมก็รู้นะเออแต่ผมก็กลับอะ
แต่ผมมองดีแล้วนะพี่น้ำแข็ง ผมมองดีแล้วแต่มอเตอร์ไซค์ขี่มาเร็ว เออ
แล้วไม่เปิดไฟหน้าด้วยอ้าวคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวอาจจะต้องช่วยกันสังเกตหน่อยว่า
มอเตอร์ไซค์ที่ขี่มานี่เปิดไฟหน้าหรือเปล่านะ
แต่ทีนี้พี่สมชายเขายืนยันว่า

แล้วไม่ได้เปิดไฟหน้าก็เลยชนเข้าไปไงฮะ อ๋อ

จะกลับรถตรงเนี้ย จะกลับรถ
เขามาเร็วแล้วไฟเขาไม่มีด้วย
เออแต่ว่าปกติเส้นทึบมันห้ามกลับไหมอะ
เข้าใจผมเข้าใจเออผมก็ไม่รู้ว่า
เพราะผมมองเรียบร้อยแล้วมองแล้ว

ฟังพี่สมชายคนขับแท็กซี่แล้ว

ก็อยากให้ฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้ข้อมูลด้วยว่า
ตอนเขาขี่เนี่ยเปิดไฟมาหรือเปล่า
แต่ที่แน่พี่พี่สมชาย
พี่กลับรถตรงนั้นไม่ได้นะมันห้ามกลับนะครับ